ที่พระเอกหนุ่มขาว

ล่าสุดค่ะประกบกับนางเอกตัวแม่เลย

แบบนี้เลยคุณผู้ชมดูซะก่อน

งานนี้หนุ่มเจดค่ะเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะ
ว่าโอ้ผมก็ทำเป็นไปตามบทนั่นแหละครับ

ซึ่งหวานใจคุณวิววรรณรสเนี่ยก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ

ผันมาตัวเองมาเป็นนักร้อง
ปล่อยซิงเกิลแรกจักรวาลคู่ขนาน

ฟิตแบ็คดีเกินคาดค่ะสาววิวก็ชอบเหมือนกันนะคะ
ก็ยอดวิวก็ใช้ได้อยู่นะจ๊ะ

ใกล้วาเลนไทยสิบสี่กุมภาค่ะหนุ่มเจด

หลังจากคบหาดูใจแป๊บ

เร็วเหมือนกันนะเออแต่จะเป็นที่ไหน

เขาก็ช่วยซัพพอร์ตเยอะนะครับเวลาเราไปออกรายการอะไร

วาเลนไทน์แล้วน้องเจดมี plan ไหนไหมคะกับ

ใช่มันก็เป็นวันพิเศษวันหนึ่งที่แบบ

ไปทำกิจกรรมร่วมกันอะไรอย่างนี้ครับ

เทศกาลก็แล้วแต่นะคู่รักดารา
ก็ต้องถูกถามว่าเออไปทำกิจกรรมที่ไหน

กินข้าวด้วยกันอยู่ด้วยกันก็มีความสุข

นะ ไม่มีคู่เดท